สัปดาห์นี้เดินทางล่องใต้กันต่อ มาเรียนรู้วิถีเกษตรอินทรีย์ ที่ชุมชนบ้านท่าช้างจังหวัดพัทลุง และงานนี้เตรียมล้างท้องรอชิม กับเมนูจากข้าวสังหยดอินทรีย์ จะอร่อยน้ำลายสอขนาดไหนห้ามพลาดนะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป